ตกลงมันเป็นความเข้าใจผิดหรือมันมีการโยกงบออกไปจริง
ทั้งส่วนของบัตรทอง สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
และของกระทรวงสาธารณสุข หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท

เราคงทราบว่าในเรื่องของปัญหาโควิด
มีการ บรรจุข้าราชการทางด้านแพทย์แล้วก็พยาบาลเพิ่มมากขึ้นนะครับ
จากเราเห็นว่ามีมติคอลโลมอนะครับ
ให้มีการบรรจุแพทย์เนี่ยจำนวน
และก็พยาบาลและบุคลากรอื่นๆทั้งหมด สี่หมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ

ซึ่งอันนี้เนี่ยเงินเดือนของข้าราชการเหล่านี้ก็ต้องมีการหามานะครับ
ทีนี้ตามพรบของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมาตราสี่วงเล็บสองเนี่ย
กำหนดว่าเงินเดือนของบุคลากรและค่าตอบแทนค่าราชการอันนี้
เดี๋ยวนะคะคือว่าเนื่องจากมีการบรรจุตำแหน่งเป็นข้าราชการใช่ไหมคะ
ครับคืออันนี้เนี่ยใช่ครับ
ถ้าเกิดเราจำได้ว่าอันนี้เพื่อให้เรามีแพทย์พยาบาลบุคลากรเพียงพอ
ในการดูแลผู้ป่วยโควิด
นอกจากจะดูแลรักษาในโรงพยาบาลแล้วยังต้องไปดูตามบ้าน
ตามไว้ที่ state quarantine ที่กัก
การไปดูตามชายแดนไปเยี่ยมคนป่วยอะไรอย่างนี้นะครับ

คนที่ได้รับการบรรจุเหรอคะ
คือตามกฎหมายเลยนะครับ อันนี้พรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย
งบประมาณของเขาคือกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย
มันรวมทั้งค่าใช้จ่ายในส่วนเงินเดือนแล้วก็ค่าตอบแทนของข้าราชการ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีจำนวนฆาตการเพิ่มขึ้น
สปสชก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นในส่วนค่าราชการนะครับ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ก่อนนะคะเรียนเข้าใจถูกไหมว่าตอนนี้ในส่วนของงบที่เป็นของสปสช.
หรือว่าบัตรทองเนี่ยถูกดึงออกไป สองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะ
คือเอามาใช้เป็นเงินเดือนนะครับก็คือจ่ายเป็นเงินเดือน
ซึ่งปกติเราหักต้นปีใช่ไหมครับอันนี้เมื่อเป็นการบรรจุข้าราชการเมื่อไหร่ก็ต้องหักไปเพิ่มเติมเข้าไปเมื่อนั้นนะครับ
ซึ่ง สองพันสี่ร้อย ล้านบาทเนี่ยพอดีกันกับ หกหมื่น กว่าตำแหน่งนี้เลยเหรอคะปลัดคะ
ประมาณสี่หมื่นก็ยังมีบางส่วนที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาจ่ายสมทบให้นะครับ
ค่ะ คนคนที่ถูกบรรจุเนี่ยเป็นข้าราชการถูกไหมคะบรรจุเป็นข้าราชการถูกไหมคะ

ซึ่งงบเนี่ยต้องต้องโยกตามตัวเขาที่จะไป
คือตัวสาธารณสุขเองมันไม่เหมือนกระทรวงอื่นนะครับ คือสมัยก่อนถ้าเกิดเรารู้ว่าทหารเงินเดือนก็จะอยู่ที่กระทรวงกลาโหมนะครับค่ะ
หรือว่าเป็นครูเงินเดือนอยู่กระทรวงสาธารณสุข แต่เป็นข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเงินเดือนเนี่ยก็จะอยู่ที่สปสช.
อันนี้ก็เป็นการงบรวมอยู่ในกองทุน อันนี้เป็นตามพรบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า
อันนี้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นที่เราเคยสงสัยมานานว่าเอ๊ะเงินเดือนมันอยู่ที่สปสชทำให้การบริหารนี่ก็จะลำบาก
ทำให้เราแยกไม่ออกว่าไหนคือเงินเดือนข้าราชการอันไหนเป็นเงินเดือนหรือเป็นค่าดูแลประชาชน
ก็เคยมีแนวคิดว่าจะขอแยกออกนะฮะว่าควรจะแยกเงินเดือนต่อข้าราชการออกจากงบบริการประชาชนไหม
ให้เหมือนข้าราชการกระทรวงอื่นในสมัยก่อนก็เคยมีแนวคิดทำให้คนสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมส่วนนี้เป็นส่วนไหนกันแน่
ค่ะท่านประหลัดคะในส่วนของข้าราชการที่บรรจุเนี่ยถ้าตัวเลขเอาเอาตัวเลขชัดๆเนี่ยตกลงบรรจุทั้งหมดกี่หมื่นตำแหน่งนะคะ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ

ที่ว่านี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวนะคะสองพันสี่ร้อยล้านบาทนี่คืองบงบเดิมของเขาเหรอคะ
คือเป็นเงินงบเงินเดือนที่จ่ายให้ค่าราชการนะครับ
ซึ่งปกติกฎหมายนี่ก็คือสปชต้องควบคุมไอ้ครอบคลุมในงบของเงินเดือนของบุคลากร
ก่อนที่ สี่พันห้าร้อย ตำแหน่งนี้จะถูกบรรจุให้เป็นข้าราชการเนี่ย
เงิน สองพันสี่ร้อย ล้านบาทที่ว่านี้เนี่ยอยู่ที่สปสชตามตามสังกัดของของเขาถูกไหมคะ
คือปกติเงินอยู่ที่สปสชครับ
ทีนี้พอมีการเปลี่ยนแปลงให้สี่หมื่นกว่าตำแหน่งเนี่ยนะคะ

เงิน สองพันสี่ร้อย ล้านบาทของเขาเนี่ยจะต้องโยกไปอยู่ตรงไหนคะ
ก็จะมารวมที่สำนักงบเพื่อจ่ายเป็นเงินเดือนนะครับ
สำนักงบประมาณหรือว่าสำนักงบสังกัดสาธารณสุขคะ

ก็คือ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทของบัตรทองนะถูกโยกออกไปจริงแล้วก็ไปอยู่ในสังกัดของสำนักงบประมาณใช่ไหมคะ
ซึ่ง สองพันสี่ร้อย ล้านบาทเนี่ยคือเรื่องของเงินเดือนบุคลากร
ล้วนไม่เกี่ยวกับว่าเป็นการโยกงบจากตรงจุดไหน

แล้วก็เป็นการบรรจุราชการเพื่อต่อสู้กับโควิดสิบเก้า

แล้วก็ต้องมีการดูแลควบคุมโรคมาก

แล้วก็ต้องมีงบประมาณแล้วก็มีเงินเดือนนะครับ
อ่าแล้วในส่วนของตัวเลขที่ออกมา หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
ที่ที่เขาคืออย่างนี้นะคะตัวเลขที่มันออกมาเป็นข่าวเนี่ย
ตัวเลขหนึ่งมัน สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
จากบัตรทองแล้วก็อีกตัวเลขหนึ่งคือ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท

พันสองร้อย ล้านบาทนี้ คือตัวเลขอะไร คะท่าน คือใน บรรดานี่
มันก็ทุกคนก็ต้องมารวมกันนะครับในการช่วย
คือสาธารณสุขเองก็จะมีงบที่เหลือจ่าย
อย่างเช่นเนื่องจากปีนี้งบประมาณเนี่ย
มาแล้วก็บางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถดำเนินการได้
แล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงงบประมาณ
เพื่อนำมาสนับสนุนงานที่จำเป็นเช่น
การก่อสร้างหรืออะไรเนี่ยที่ก่อสร้างไม่ทันตามงวดงาน
หรือยังมีปัญหาเรื่องการประเมินสภาพแวดล้อม
ยังไม่ผ่านอย่างนี้มันไม่สามารถก่อสร้างได้
ก็ต้องมีการคืนงบประมาณ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่ของกระทรวงสาธารณสุขเองดำเนินการ
นะครับเพื่อนำเงินนี้มาใช้เพื่อช่วยพี่น้องประชาชน
ค่ะพันสองร้อยล้านบาทของสาธารณสุขที่ที่คืนกลับไปเนี่ย
ก็คือจะไปอยู่ในก้อนที่เป็นงบกลางสู้โควิด

แล้วก็นำมาช่วยในการดูแลเงินเดือนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
เพราะว่าบางทีเงินเดือน สองพันสี่ร้อย อาจจะไม่พอ

แล้วก็มีการช่วยเหลือในการดูแล
เช่นซื้ออุปกรณ์เรื่องครุพันธ์ทางการแพทย์หรือจ่ายเป็นค่าเวร
ซึ่งจริงแล้วรัฐบาลเองเนี่ย

เรียกว่าเป็นผู้ที่จ่ายคืนน้อยเมื่อเทียบกับหน่วยงานอื่น
ถ้าเกิดเรามองดูว่ารัฐบาลเองสนับสนุน
เช่นให้เงินเรื่องโควิดมารอบแรกก็ หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้าน
สำหรับดูแลในรอบแรก แล้วก็รอบสองให้มา ห้าพัน กว่าล้าน ซึ่งเป็นของสปชถึง สามพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาท อันนี้สปชได้มาจากงบกลางสนับสนุนโควิดมาแล้วนะครับ สามพันสองร้อยหกสิบ ล้าน
สาธารณสุขก็ได้มาอีกประมาณ สามพัน สี่พัน ล้านเช่นเดียวกัน
ในการดูแลรักษาพยาบาลพี่น้องประชาชนครับ
ซึ่งในส่วนของการเอางบอันนี้นะคะคือ
ฉันชัดเจนแล้วคืองบที่มีข่าวว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาทของบัตรทองออกไปเนี่ย
คือเป็นการโยกงบตามสังกัดของบุคลากรเดิมนะคะ
คือเมื่อเมื่อก่อนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการเนี่ย
ก็จะใช้เงินโดยที่จ่ายโดยที่เงินกองอยู่ที่สปสช.
ทีนี้พอจำนวนคนที่ถูกโยกไปเป็นข้าราชการเสร็จแล้วเนี่ย
งบนี้โยกตามไปไปอยู่ที่สำนักงบเพื่อจ่ายเขาในฐานะข้าราชการ

ทีนี้ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทที่ของสาธารณสุขเนี่ยก็คือเอาไปใช้หลายอย่างอย่างที่ท่านปลัดบอกนะคะ
ทีนี้ในส่วนของตัวเลข หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท อย่างที่ท่านประหลัดบอกคือ
อันนี้ คือตามข่าวเนี่ยมันเหมือนกับทำให้เข้าใจว่านะคะทุกกระทรวงต้องเกลี่ยออกมาแบบเท่าๆกัน
จะได้ไม่มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมกระทรวงนั้นน้อยกว่าทำไม กระทรวงนี้ มากกว่า ไม่มีครับ
ซึ่งอันนี้คือตัวเลขเดียวกันกับที่อยู่ในในรอบที่จะเอาไปรวมงบกลางในการสู้โควิดแสนล้านถูกนะคะ
แล้วคำถามคือจริงแล้วเนี่ยเท่าที่มีการคุยกันค่ะท่านปลัดโดย โดยที่เราประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ย
แสนกว่าล้านที่ว่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะกลับมาโปะที่งานของสาธารณสุขไหมคะ
ใช่ครับ คือเรามองดูว่าโควิดเป็นเรื่องของเจ็บป่วยนะครับ ทุกคนนี้ก็ต้องมาช่วยกันดูแล ไม่ให้มีผู้ป่วยมากขึ้น
งบประมาณตอนนี้ที่กระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยที่ได้รัฐบาลสนับสนุนมานะครับ ก็ประมาณ ประมาณสี่ห้าพันล้านแล้วนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราก็ยังมีการของงบเพื่อในการซื้อเครื่องช่วยหายใจเพิ่มเติมนะครับ
หรือปรับปรุงห้องความดันลบอะไรอย่างนี้นะครับ
เท่ากับว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อหัวของบัตรทองจะลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไหมคะ?
แต่ละปีก็ได้เพิ่มขึ้นอย่างปีแล้วก็ได้เพิ่มขึ้น
ร้อยละห้านะครับ แล้วก็
อย่างถ้าเกิดไม่พอเพียงหนี้รัฐบาลก็สนับสนุน
อย่างปีหกหนึ่งนี่ รัฐบาลก็สนับสนุนงบกลาง
ให้สปช ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านบาท
ในปีหกสองรัฐบาลก็สนับสนุนให้อีก ห้าพัน ล้านบาท
ในปีหกสามนี่นำเงิน ห้าพัน ล้านบาท
นี่บวกตั้งแต่งบประมาณตั้งแต่ขาขึ้นเลย
ก็คือทำให้ปีหกสามนี่เขาได้เงินมากกว่า
ปีหกสองเนี่ยหรือหกหนึ่งนี่ก็เป็นเกิน ห้าพัน ล้านบาทอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งในส่วนของต่อต่อหัวนะคะต่อหนึ่งคนของบัตรทองเนี่ย
พอจะเห็นตัวเลขนะตอนนี้ไหมคะท่านประหลัดว่า
ในปีหกสี่หมายถึงว่าปีงบประมาณหกสี่เนี่ย
น่าจะเพิ่มขึ้นจากของปีหกสามเท่าไหร่คะ?

คงต้องดูงบประมาณดูอะไรแต่โดยหลักการ
มันต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วแน่นอนนะครับ
เพราะว่ารายละเอียดคงต้องขอดูให้ข้อมูลให้ชัดเจนก่อนนะครับ